พูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชวนคุยเรื่องกรณีดังที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดสิงห์นะ
ก็อย่างที่ท่านทราบข่าวนะฮะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากงานบวชของเพื่อนรุ่นพี่
แล้วกลุ่มพวกผู้ต้องหาเนี่ยก็ไม่พอใจที่เขาห้ามใช้เสียงห้ามเสียงดังเนี่ยนะครับ
ท่านคิดว่างานบวชพระเนี่ยนะโดยเฉพาะการแห่นาคแห่นาครอบโบสถ์ก่อนจะเข้าโบสถ์เนี่ย
จะต้องเอาแบบไหนดีถึงจะเหมาะถึงจะควรต้องมีรถแบบเสียงดังมีเพลงดังกระหึ่มกระหึ่ม
ให้รู้กันทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอทั้งจังหวัดไหมหรือว่าแบบธรรมดาเรียบง่ายก็ได้เนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าจากเหตุการณ์นี้มีพระอาจารย์หลายรูปเลยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ต้องมองย้อนกลับมาว่า
เราควรที่จะต้องปรับอะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่าในเรื่องของงานบวชนะคะ
ส่งข้อความมาคุยกันผ่านทางไลน์ของไทยรัฐแล้วก็ดูเราได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ

ก็ไม่ได้หมายถึงว่างานบวชทุกงานจะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าต้องยอมรับว่ายังมีและสมัยปัจจุบันเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีให้เช่าไงใช่ไหมก็

ไม่ต้องไปหากลองยงกลางกองยาวงอะไรที่ไหนยังไง

ปัญหาคือความเมาด้วยไงคะ

วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะ
สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนวัดสิงห์นะครับ
อยู่ที่ย่านบางขุนเทียนพระราม๒

เด็กมัธยมเขาก็สอบกันนะครับ

ชื่อโรงเรียนวัดสิงห์ไงก็อยู่ใกล้วัดอยู่แล้วนะครับ
มีงานบวชเมื่อวานนะ

ปรากฏว่างานนี้

ทางพระที่วัด
ทางโรงเรียนเขาก็มาขอร้อง

แต่ก็ยังจะมาบอกให้เขาหยุดเล่นเครื่องเสียงเลย

จะมาหยุดเล่นแบบนี้ได้ยังไง

เพราะว่าเตรียมงานบวชมาเป็นเดือนแล้ว
เขาจะได้ไม่ต้องเช่าเครื่องเสียงมา

พวกนี้นู่นเลยฮะกรูเข้าไป
ยันครูยันผอลวนลามอนาจารย์เด็กนักเรียนหญิงไปหอมแก้มเขาอีก
จะจับเขาทำเมียนะวันนี้ได้ตัวมายี่สิบสี่คนแล้ว ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ในช่วงที่วัดก่อนอ่า
อันนี้ตอนที่บุกเข้ามาแต่เราไปดูที่วัดก่อน นะอ่า ค่ะ
เพื่อไปดูต้นทางก่อนต้นเหตุเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจ้างเครื่องเสียงมาสองหมื่นเนี่ย
อืมแล้วตอนมีคนไปบอกให้เบาอะ เพราะอะไรถึงไม่พอใจมันเกิดอะไรขึ้น

ถ้าเล่นเบาๆแล้วคนที่รอเต้นล่ะ

พอเลยหยุดไม่ต้อง

มาสองหมื่นนะครับผมสองหมื่นนะครับ ฟังนะดิพวกมึงพอได้แล้ว นี่ เป็นยังไง เราหามาเสียตังค์นะหามาสองหมื่นนะครับผม อืมค่ะ
นี่เขาบอกอย่างนี้ อันนี้คือเป็นพื้นที่สอนอบางขุนเทียนใช่ไหมคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าคือทางท่านเจ้าอาวาส
วัดสิงห์ท่านก็บอกเองนะว่าท่านเองแหละเป็นคนขอเจรจาให้เบาเสียง
แล้วท่านก็บอกว่าเล่นดนตรีไปแล้วสองรอบอีกรอบนึงลดเสียงได้ไหม
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจะไม่บวชให้แล้วคำว่าจะไม่บวชให้นี่แหละ
ก็เหมือนกับว่าทำให้กลุ่มนี้เขาโมโห
สองรอบนี่ก็คือแห่นาครอบโบสถ์ไปสองรอบแล้ว
คุณก็ใส่กันจัดเต็มไปแล้ว บอกว่ารอบสุดท้ายขอเบาหน่อย
อ่าเพราะว่าโรงเรียนเขาขอร้องมาตั้งแต่เช้าแล้วอืมอ่า
มีงานตั้งแต่เช้าจนบ่ายเนี่ยก็แห่นาครอบโบสถ์สามรอบ
แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปบวชในในโบสถ์ ค่ะ
เจ้าวาดบอกว่าโอ้โหสองรอบก็จัดเต็มมาแล้วอะ
รอบสามเบาหน่อยสิปรากฏว่าเนี่ยนะครับเสียงโหฮาไม่พอใจ
ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงที่เขาเช่ามาแหละ
บอกนี่เช่ามาสองหมื่นนะ ค่ะแต่อย่างที่บอกไง
ก็อย่างในภาพคือเขาก็เมากันด้วยใช่
เนี่ยแต่ละคนเนี่ยเห็นไหมใช่ไงคงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
เมื่อคืนวันเสาร์ก่อนจะถึงวันอาทิตย์เนี่ย

ยังมีภาพของโคโยต้งโคโยตี้หรือว่านักร้องอะไรที่เขาเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ที่มากับวงอะ เห็นไหม ค่ะนี่ไง นี่เนี่ย
นี่ในวัดนะค่ะนี่ในวัดนะ
คือถ้าไปจัดที่บ้านที่หมู่บ้าน
วันนี้ลูกบวชหลานบวช มีงานเดี๋ยว
พรุ่งนี้จะไปวัดแล้วก็จัดที่บ้านมีโต๊ะจงโต๊ะจีนอะไรอันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้พอบุกเข้าไปที่โรงเรียนไปบอกกับทางโรงเรียนว่า
มาสอบกันทำไมวันนี้คนจะบวชไม่ได้บวชเลยอ้าวอย่างเงี้ย
นี่มันในวัดไงเอาดนตรงดนตรีอะไรมาแบบนี้
พอเหตุการณ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บครับท่านผู้ชมครับเมื่อพระพระใหม่เนี่ยเข้าไปบวชอยู่ในโบสถ์นะ
กลุ่มเพื่อนเนี่ยทั้งเพื่อนรุ่นเดียวกันรุ่นน้องอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
กรูกันไปที่โรงเรียนวัดสิงห์เลยค่ะบอกว่าต้องการไปถามโรงเรียน
ถามทางครูที่โรงเรียนว่าทำไมต้องให้เบาเสียง นี่ฮะ ค่ะ ค่ะก็จะเป็นภาพนี้
เห็นไหมเสื้อจำได้เลยใช่ไหมที่ที่ที่วัดเมื่อกี้เลย แล้วครูบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะ
เข้าไปเนี่ยนะกลิ่นเหล้าหึงเลยนะคะโอ้โหแค่อ้าปากพูดกับครูเนี่ยค่ะ
กลิ่นเหล้าออกมาโอ้โหคือเมากันมาเละกันมาแล้วอะเดินเข้าประตูโรงเรียนมา
นี่เขาก็เจอรอปภก่อนคนหนึ่งนะอยู่ข้างประตูนะครับก็ไปทำร้ายเขาก่อนเลยนะครับ
มาแบบไม่เกรงกลัวใครเลยนะครับรุมชกต่อยรอปภที่หน้าโรงเรียน
รอปภอีกคนนึงเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาเห็นไง ค่ะ เดินมาก็พยายามห้าม
ในกลุ่มนี้ผลักอกชี้หน้าบอกไม่ให้เข้ามายุ่งคือกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
จะเห็นเลยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุมทำร้ายรอปภจนบาดเจ็บ
มีตำรวจนายหนึ่งเข้ามาห้ามปรามนะแต่กลุ่มนี้ก็ไม่ฟัง โอ้โหชัดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
ไล่ทำร้ายไปตั้งแต่รอปภอะคิดดูตั้งแต่หน้าโรงเรียนไล่ไปเลยอะค่ะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับนี่คือหน้าประตูโรงเรียนนะแล้วทีนี้ก็มากันแบบโอ้โหไม่รู้ใครเป็นใคร
มากันเยอะแยะไปหมดเนี่ยชี้นั่งชี้หน้าเขาหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย โอ้โห
หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ต่อเนื่องนะฮะไปถึงในโรงเรียนนะครับเพราะว่าเขาบุกไปถึงในโรงเรียน
ในอาคารเรียนที่เด็กกำลังสอบแกดแพทกันอยู่ ทั้งครูทั้งนักเรียนก็ต้องวิ่งหนีกันจ้าละวันนะ
มีครูถูกทำร้ายผอโรงเรียนเนี่ยถึงขั้นถูกชกจนจมูกแตก มีครูหนุ่มคนนึงเนี่ย ถึงขั้นบาดเจ็บ
เขาก็อ้างว่าครูล้มเองอ้างว่าครูเขาล้มเองแต่จริงบอกไม่ใช่คือครูเขาก็ไปช่วยเด็กไง
ใช่ถูกทำร้ายจนแบบโอ้โหเลือดตกยางออกแขนหักอีกต่างหาก
ใช่ค่ะแล้วก็กลุ่มนี้มีไปตบหน้าเด็กที่กำลังนั่งสอบด้วยนะคะใช่

น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกจับแบบ ตัวพิงกับกำแพงหอมแก้มจับหน้าอกเขาบอกจะเอาทำเมีย
ถ้าเป็นเมียพี่เรื่องจบเนี่ยนะครับเนี่ยฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ทีนี้ทางโรงเรียนเนี่ยค่ะจริงแล้วเรื่องของการสอบแกดแพทเนี่ยเขาสอบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์
เขาประกาศผลสอบหนึ่งเมษายนดังนั้นวันนี้ก็ยังต้องสอบกันต่อ
วันนี้ต้องสอบอีก ครับ ต้องสอบต่อ พาไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนมัธยมวัดเสียงเช้าวันนี้นะคะ
วันนี้สอบเป็นวันที่สามก็มีตำรวจทหารก็ไปป้องกันเหตุนะคะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
โมงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะไปประชุมร่วมกับคณะครูในการป้องกันเหตุ
มีท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์มีผู้มนุยการเขตพื้นที่การศึกษา
คุณครูที่คุมสอบอยู่ชั้นสองคุณครูพัชรีบุญเรืองเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยครูเองได้ยินเสียงโวยวายนึกว่าคนทะเลาะกันที่หน้าโรงเรียน
ก็คิดว่าเอ๊ะคนแถวนี้ทะเลาะกันหรือเปล่า ครูก็เดินไปดูหน้าห้องสอบ
มองไปเห็นวัยรุ่นยืนทะเลาะกันอยู่หน้าประตูโรงเรียน
แล้วก็เห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้ปรีเข้ามาในอาคารเรียนที่กำลังสอบกันอยู่อะค่ะ
ตอนนั้นคุณครูคนอื่นที่คุมสอบห้องข้างเริ่มแตกตื่น
เริ่มคุยกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นจะเอายังไงดีแต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
วัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามาถึงห้องสอบ พูดจาหยาบคายใส่ด้วยนะคะ
ประมาณว่ามาสอบวันนี้ทำไมจะทำให้พระเขาไม่ได้บวชอะไรแบบนี้
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็มาทำร้ายคุณครูพัชรีบอกว่าตัวเองก็โดนทำร้ายนะคะ
ทำร้ายครูเสร็จไปทำร้ายนักเรียนที่สอบอยู่ในห้องค่ะ
แล้วทุกอย่างก็ชุนละมุนมากทั้งครูทั้งนักเรียนต่างก็วิ่งหนีกันโอละหมาน
เหมือนคนทะเลาะกันนะคะก็เลยเหมือนกับว่าตอนแรกยังไม่คิดอะไรก็คือหรือว่ามีคนทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพี่ที่คุมสอบด้วยกันเขาก็เลยแบบเดินออกไปดูหน้าห้อง
ก็เห็นแบบกลุ่มคนอย่างนี้ค่ะเดินกำลังจะเดินมาที่อาคารนี่แหละค่ะ
แต่ว่าหนูยังอยู่ในห้องอยู่ก็เลยยังไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้น
พอจะเดินพี่เขาเดินกลับมาก็จะถามพี่เขาว่ามีอะไรหรือเปล่าคะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าแบบเหมือนคนมีเรื่องกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยกำลังจะเดินออกไปแล้วทีนี้คือเขาขึ้นมาแล้วค่ะ
ขึ้นมาถึงเขาก็แบบพูดพูดจาไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ค่ะ
เขาบอกว่าแบบทำไมไม่ให้เขาบวชอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือแบบทำไมเขาบวชไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเขาก็เลยเดินเข้ามาแล้วเขาก็ทำร้ายเลยค่ะ
ก็คือทำร้ายตัวหนูก่อนแล้วสักพักนึงเขาก็ไปทำร้ายเด็ก
คุณครูพัชรีท่านนี้แหละที่บอกว่าไปตบหน้าเด็กด้วยนะ
แล้วก็คุณครูก็โดนตบหน้าไปตั้งสองครั้งนะ
แล้วก็ไอเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่บุกเข้ามาในห้องกลิ่นเหล้าหึงกันทุกคนเลยนะ เนี่ยค่ะ
ส่วนอาจารย์อิทธิโชคนาคสนองก็เล่าคล้ายกัน

จากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นเดินไปที่ประตูหลังห้อง

นักเรียนทุกคนลงไปที่ชั้นล่างเพื่อหนีเอาชีวิตรอดกันก่อน

กลุ่มวัยรุ่นก็เปิดเข้ามาในห้องสอบคือเปิดมาได้
เข้าไปชกหน้าครูอะชกหน้าอาจารย์อิทธิโชคเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปทำร้ายเด็กนักเรียนคน อื่นด้วยไม่ช่วยหรอก
อาจารย์บอกจำไม่ได้ว่าคนที่ชกหน้าอาจารย์เป็นใคร
คือเหตุการณ์มันชุลมุนมากแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเร็วมากอะค่ะ
จากอาคาร แล้วก็โดนครับโดนโดนที่ใบหน้าครับโดนต่อยใช่ครับ จำไม่ได้ครับเพราะว่ามันชุลมุนมากครับและเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
นี่นอกจากท่านผอโรงเรียนที่โดนไปหนักแล้ว
มีครูอีกคนหนึ่งที่โดนหนักเหมือนกันนะฮะชื่อครูหนุ่ยนะ ฉัตรา
จนบาดเจ็บนะถึงขั้นเนี่ยแขนหักด้วยนะฮะ
ตอนนี้ยังต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปป่วนที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ย
อ้างว่าตำรวจอ้างกับตำรวจว่าครูหนุ่ยวิ่งหกล้มจนแขนหัก ดูสิ
ทางครอบครัวครูหนุ่ยยืนยันว่าไม่ได้หกล้มเองแน่นอนครูหนุ่ยถูกซ้อม
แล้วก็วิ่งหนีกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้าย เพื่อจะไปตามคนมาช่วยเด็กนักเรียน
จนล้มนะ นะแพทย์ตอนนี้ต้องดามเฝือกอ่อนเอาไว้นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีแผลถลอกที่ศีรษะแล้วก็คอยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอ่า
ซึ่งครูหนุ่ยเองไม่มีสวัสดิการรักษาพยาบาลนะครับเนื่องจาก ยังไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการ
ค่ะ อ่าทำเรื่องเบิกประกันก็ไม่ได้เนี่ยนะฮะ
ครูหนุ่ยตอนนี้ก็บาดเจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวที่กลุ่มวัยรุ่นพวกเนี้ย
นะมันอ้างกับตำรวจว่าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการอะไรพวกเนี้ย
เพราะความมึนเมาคึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยค่ะ ที่เรียกกลุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ย
เดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะมีชื่อนามสกุลมีอายุให้เห็นอืมอ่า
ว่ามันวัยรุ่นไหมวัยขนาดนี้แล้ว
ยังจะรู้เท่าไม่ถึงการอีกเหรอแต่ฟังทางนี้ก่อนครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับฝั่งวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับ วัยรุ่นกลุ่มนี้ หรือว่า เนี่ย
แก๊งกลุ่มนี้นะยอมรับว่า บอกว่านะมีผู้ใหญ่มาคุยว่า
ให้ใช้เครื่องเสียงได้นี่ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ที่ไหนนะ
บอกว่าตอนที่ไปงานบวชที่วัดกันเนี่ยมีผู้ใหญ่มาคุยมาบอกว่า
ให้ใช้เครื่องเสียงได้ทางพวกเขาก็เลยเฉลิมฉลอง
ในช่วงการส่งตัวนาคเข้าโบสถ์กันอย่างสนุกสนานค่ะแต่ต่อมาอยู่อยู่
กลับมีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนมาบอกว่าขอคนละครึ่งพบกันครึ่งทาง
ก็คือช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ย
เด็กเด็กกำลังสอบอยู่ ทางกลุ่มของพวกตนเองก็ให้ความร่วมมือ
ก็ลดเสียงลงแล้วครึ่งหนึ่งแต่จู่จู่พอหรี่เสียง
เครื่องเสียงลงแล้วกลับมีสับปะเหลอของวัดเดินมาแล้วก็บอกว่า
ให้หยุดใช้เสียง ทุกคนในงานก็เริ่มหงุดหงิด
เพราะว่าวงดนตรีที่จ้างมาหลายหมื่นบาทแล้วจู่ก็มาถูกสั่งห้ามเล่น
กระทั่งช่วงพิธีส่งตัวนาคเข้าโบสถ์เสร็จก็เห็นว่ามีรุ่นพี่คุยกันว่าจะไปคุยรายละเอียด
เรื่องการใช้เสียงกับโรงเรียน ตัวเองก็เลยเดินตามตามกันไป
ไม่ได้มีการนัดแนะไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอย่างที่ข่าวออกมา
ระหว่างเดินไปไม่มีใครพูดอะไรหรือบอกอะไรกัน
กระทั่งเดินมาถึงโรงเรียนเห็นรุ่นพี่เข้าไปทำร้ายรอปภหน้าโรงเรียน
แล้วทุกคนก็เข้าไปผสมโรงกัน
สาเหตุที่เรื่องบานปลายหนึ่งในวัยรุ่นพวกนี้บอกว่า
รับว่ามาจากการเมาสุราและคึกขนอง
รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทุกคนสำนึกผิดแล้วและอยากขอโทษ
ก็บอกทางผู้ใหญ่เขาก็บอกทางอ่า
ให้บอกว่าที่แต่ที่จ้างมาก็เบานะพี่

พูดอะไรเลยก็คือเมามันเมากันทุกคน เราเมาเมาด้วยใช่ไหม
จะพูดไม่เมาก็ไม่ได้พี่คือมีสติสติมี
ผมกินเหล้าไงก็คือต้องพูดว่าเมาดีกว่า
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุบุกเข้าไปในโรงเรียน
ทำร้ายครูและนักเรียนได้แล้วนะครับยี่สิบสี่คน
ในยี่สิบสี่คนนี้มีสี่คนที่ยังเป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปี
ก็กำลังจะสอบปากคำผู้เสียหายรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อออกหมายจับเพิ่มอีกห้าถึงหกคนซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมด
เนื่องจากเกรงว่าหากได้ประกันตัวออกไป
จะออกไปข่มขู่พยานและทำลายหลักฐานที่สำคัญคือกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
มีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมนะฮะ โดยผบตรได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน
ไปพิจารณาข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาในความผิดฐานซ่องโจรด้วย
หรือว่าผิดฐานคุกคามสิทธิเสรีภาพด้วยว่าจะแจ้งเพิ่มได้หรือไม่
แต่ว่าส่วนตัวของท่านพลตำรวจโทษสุวัสดิ์เนี่ยเชื่อว่าแจ้งได้
ก็มีสี่ข้อหาใช่ไหมฮะที่ตอนนี้ตำรวจแจ้งไปแล้วนะครับ
ก็คือร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย
และร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
เดี๋ยวจะแยกสอบแต่ละคนว่าใครไปก่อเหตุอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกจากสี่ข้อหาหลัก
หนึ่งในนั้นก็แน่นอนว่าก็คืออนาจารย์ ใช่ไหม ค่ะ เนี่ย
แต่ในมุมของฝั่งคนก่อเหตุเขาบอกว่าไงรู้ไหม
กว่าคนยี่สิบสี่คนเนี่ยไม่ได้ไปก่อเหตุกันทั้งหมดนะ
บางส่วนคือไปช่วยห้ามห้ามไม่ให้ก่อเหตุ
ไม่ได้ไปทำร้ายเขาทั้งหมดทั้งยี่สิบสี่คนอะไรแบบนี้
ดูสิห้ามกันใหญ่เลยเนี่ย ห้ามยังไง
เราดูรายชื่อหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
จากยี่สิบสี่เนี่ยมียี่สิบที่เกินอายุแห่งความเป็นเด็กและเยาวชนแล้ว
ค่ะก็เปิดเผยกันได้นะครับมีนายวัลลบนุษย์แฟง
อายุสามสิบสองนะคุณเขียนมาสอน นี่ยังรู้เท่าไม่ถึงการอีกเหรอ
ใช่เขาบอกว่านายวัลลบเนี่ยนะ เขามีพฤติกรรมเป็นลักษณะหัวโจกนะ
หัวโจกเลยใช่ไหม ใช่เป็นคนพากลุ่มผู้ต้องหารายอื่นเนี่ยบุกเข้าไปในโรงเรียนนะ
เขาเรียกตัวเปิด ใช่เอกขาวเอกขาวเนี่ย
ที่เดินไปถึงหน้าประตูแล้วก็เปิดเลยอะใช่ไหม
คนที่สองนายจิรศักดิ์นีละเสวีอายุสี่สิบเอ็ดปี
สมชายแก้วสิมมายี่สิบหกชัดสิริแซ่โง่สามสิบเก้าธวัฒน์ สดำพงศ์สามสิบ
นัทธพงศ์นุษย์แฟงอายุ สิบแปด มนตรีภูลทรัพย์
วรพัฒน์พินิจปรีชา ยี่สิบแปด อนุกูลสังศรี สามสิบสาม จิรายุทธอาจอาสา
อายุไม่ได้น้อยกันแล้วนะคะ ทิติวัยสุกรี๒๖
เมืองแมนนินโพทองสิบแปดชาติสยาม
จันทรวิพากษ์ ยี่สิบสี่ วิโรธคำชาย ยี่สิบ
ดนรามเก่งวิชาอายุยี่สิบเจ็ดนี่นะดนรามนี่ก็ตัวแสบหนึ่งในตัวแสบอยู่
อันนี้เป็นคนนำทีมค่ะนำทีมเอกขาวในวันลบเนี่ยนำทีมอายุสามสิบสองแล้ว
แล้วก็มีคนที่ชี้หน้าขู่รอปภในชาติสยามจันทรวิพากษ์อายุยี่สิบสี่
มีขวัญชัยสุขเสมออายุยี่สิบเก้าสรายุทธ์นุษย์แฟง
เอกลักษณ์ภูลทรัพย์อายุยี่สิบหกในไนท์จ้อยเจริญอายุ
และนายชัยชนะใจล่าอายุยี่สิบห้าปี
นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเห็นหน้าชัดเจนว่าก่อเหตุตรงไหนยังไง
แต่ที่เหลือเนี่ยก็ร่วมกันอะนะคะแต่ว่าทีนี้นี่คือในส่วนของมุมคนก่อเหตุนะคะครับ
ก็ต้องถามถึงในมุมของพระที่เพิ่งบวชนะคะที่เพิ่งบวชเมื่อวาน
แล้วก็กลุ่มเพื่อนไปก่อเหตุแบบนี้ เขาจะรู้สึกยังไง
วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดสิงห์นะคะไปเจอกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่วัดสิงห์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าพระที่เพิ่งบวชใหม่แล้วก็เพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ไปก่อเหตุเนี่ยนะ
ไม่ฉันอะไรเลย เครียดมากอยู่แต่ในกุฏิเครียดมากสภาพจิตใจย่ำแย่มาก เหรอ
พร้อมจะชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังพิธีอุปสมบทเสร็จสิ้นเรียบร้อยพระผู้บวชใหม่เนี่ยนะ
ก็เพิ่งมารู้ว่ากลุ่มเพื่อนที่ไปร่วมงานบวชไปก่อเหตุทำร้ายนักเรียน
ทำร้ายอาจารย์ที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ก็เพราะแค่ว่าไม่พอใจที่ห้ามใช้เครื่องเสียงอะนะ
ตอนนี้เครียดหนักมากบอกกับพระพี่เลี้ยงว่าอยากศึกแล้วอะ
เนี่ยต้องการจะศึกษาธรรมะละทางโลกบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่สิบห้าวัน พอคืนแรกรู้ข่าวพระบวชใหม่รูปนี้นอนไม่หลับทั้งคืนไม่ฉันอาหารตามช่วงเวลาของสงฆ์ร้องไห้ตลอดเพราะว่าครอบครัวก็ต้องมาถูกสังคมประณามด้วยจากการกระทำที่ไม่ควรเกิดขึ้น
เสียใจอยากจะขอโทษกับสังคมยอมรับว่าตัวพระเองไม่รู้เรื่อง
ว่าจะมีการเข้าไปหาเรื่องในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวฟังเสียงท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิงห์นะคะ
ของเขาเอง ก็คือเพื่อนๆเองทำไม่ดีทำให้เขาต้อง เสียหาย ร้องไห้เมื่อวานด้วยวันนี้ วันนี้ด้วย เห็นว่าฉันไม่ได้นอนไม่หลับ ก็คงจะเป็นเช่นนั้น มีกำหนดการบวช สิบห้าวัน
แล้วก็อยู่กับพิธีกรรมในการที่จะประกอบพิธีบวชแล้ว
คือเขาก็ไม่รู้ไงทีนี้ทางท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิงห์ก็เลยบอกว่า
ไม่ใช่เฉพาะพระบวชใหม่เมื่อวานนี้นะ ตอนนี้พระลูกวัดทุกๆคนก็ครับ
สภาพจิตใจไม่ดีนะคะก็ต้องช่วยกันสอดส่องเยียวยา
ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนเวรยามอยู่เป็นเพื่อนพระบวชใหม่นะคะ
ไม่ให้เกิดภาวะเครียดส่วนเรื่องของการแจ้งของทางโรงเรียนขอความร่วมมือให้งดใช้เสียงเนี่ยค่ะ
พระมหาสมบูรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิงห์ท่านบอกว่า เมื่อวานนี้เนี่ย
ไม่ได้มีหนังสือจากทางโรงเรียนแจ้งมาเรื่องของการขออนุญาตงดใช้เสียง
เพราะมีการสอบอะไรแบบนี้ ถ้ารู้ก็จะบอกกับเจ้าภาพที่จัดพิธีบวชให้งดใช้เสียง
ทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านบอกว่าปกติแล้วพิธีอุปสมบทก็จะจัดเสาร์อาทิตย์
ก็จะเป็นวันที่โรงเรียนไม่มีการเรียนการสอน
แต่ว่ามีการสอบแกดแพทย์พอดีไงเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเพิ่งเกิดขึ้นกับทางวัดเป็นครั้งแรก
ทางวัดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปถ้ามีการประสานขอความร่วมมือ
งดใช้เสียงก็จะมีวิธีการปฏิบัติการออกคำสั่งที่ชัดเจนมากกว่านี้
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกในอนาคตน่ะนะคะ ซึ่งทางพระบวชใหม่เนี่ย อืม
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยปกติเพื่อนก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้
อืมพอรู้ข่าวเสียใจ อยากจะศึกเลยครับ
เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นบอกว่านอนร้องไห้ทั้งคืนอืม
ก็ถามว่าได้คุยกับเพื่อนบ้างหรือยังเพื่อนที่ไปก่อเหตุเนี่ย
พระบวชใหม่รูปนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้คุยเลยนะคะก็อยากจะให้เพื่อนเพื่อน
พี่น้องน้องที่ก่อเหตุอะไปมอบตัวซะ ส่วนวงดนตรีที่จ้าง
พระบวชใหม่รูปนี้ก็บอกว่าพวกผมเป็นคนจ้างซึ่งก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนมีการสอบ
ส่วนแม่ของพระบวชใหม่รูปนี้ค่ะ แม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ ครับ อืม
ตอนนักข่าวไปถามเนี่ยคุณแม่อังคณาคำมูลนามเนี่ย
คุณแม่ก็บอกว่าเสียใจมาก งานบวชลูกชาย
ทำไมมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แม่ไม่เคยเจอพวกนี้เลย
ไม่เคยเจอเพื่อนกลุ่มนี้นะคะแม่บอก แม่ขอโทษด้วย ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขอโทษสังคมขอโอกาสให้ครอบครัวแม่ด้วย
อนสังคมช่วยเมตตาพระเมตตาแม่แม่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยจริง
พวกนั้นเขาทำกันเองคือทางพระบวชใหม่เขาจะบวชสิบห้าวัน
บวชให้แม่แม่บอกว่าคือแม่ก็อายุมากแล้ว ครับ
ว่าเดี๋ยวกลัวลูกจะไม่ได้บวชก็เลยอยากให้ลูกบวช
ก็ยืนยันว่าตอนที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทะเลาะกันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
อยู่ในโบสถ์กันตลอดนะคะทั้งครอบครัวแล้วก็ทางพระบวชใหม่รูปนี้ด้วย
แต่ผมเชื่อว่าณขณะนั้นแม่กับพระใหม่เนี่ยไม่รู้หรอก
ใช่ค่ะ เพราะว่าผมก็บวชเรียนมาก่อน
พอส่งหน้าเข้าโบสถ์เสร็จเนี่ยเราก็โอ้โหต้อง อยู่กับการท่องบทอะไรต่าง
เพื่อทำการบวชแล้วแม่เขาก็จะอยู่ในโบสถ์แล้ว
เขาก็ไม่รู้หรอกข้างนอกเกิดอะไรขึ้น จริงค่ะอืม
ทีนี้ค่ะทางแฟนสาวของพระบวชใหม่รูปนี้นะคะ ครับ
ก็ให้ข้อมูลเอาไว้เหมือนกันบอกว่าในฐานะเจ้าภาพเนี่ย
งานถูกเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเป็นเดือน
จ้างวงดนตรี เตรียมเรื่องของการจัดงาน ราคาไม่ใช่บาทสองบาท
เงินก็หามาถ้าไม่ให้เล่นแตรวงแล้วทำไมวัดไม่บอกก่อน
วันงานเล่นเพลงยังไม่จบเพลงดีเลยก็ถูกเจ้าอาวาสวัดมาห้ามแล้ว
เสียความรู้สึกเขาบอกแบบนี้ค่ะถ้าแจ้งกันล่วงหน้าจะปรับแผนใหม่
ก็อาจจะไม่มีการแห่อาจจะเบาเสียงอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงแฟนสาวของพระบวชใหม่รูปนี้ดูค่ะ
ก็ยืนยันว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยทางครอบครัวทางตัวแฟนสาวเองก็อยู่ในโบสถ์นะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่ากลุ่มคนที่ไปก่อเหตุเนี่ยมีใครบ้าง
แต่เขาก็อ้างว่าคือเพื่อนที่มางานบวชก็อยากสนุก
เป็นงานบวชไม่ใช่งานศพที่จะมาเดินกันเงียบเขาบอกแบบนี้
อย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีการยั่วยุไม่มีการพูดจาไม่ดี
ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะไรแบบนี้
ก็แล้วแต่มุมมองกันแล้วกันนะ คนผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีอะ

ทีนี้ในส่วนของญาตินะของพระที่บวชเนี่ยนะครับ
ก็คือหนึ่งในฝั่งของเจ้าภาพที่เขาจัดงานบวชนะครับ
ชื่อว่านางสาวขวัญยืนนุษย์แฟงอายุห้าสิบปี
อันนี้ดูจากรายชื่อ ผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีนี่
สกุลนุษแฟงนี่ก็มีอยู่เยอะนะ หลายคนอยู่นะครับ
นางสาวขวัญยืนนุษย์แฟงบอกว่า งานบวชที่จัดกันเมื่อวานนี้เนี่ย
รอบแรกตอนเช้าโดนเตือนก่อนแล้วนะ เรื่องเสียงโดนเตือนจากทางโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์แล้ว
ตอนนั้นก็ยอมเบาเสียงลงแต่ยอมรับว่าในงานมีการดื่มสุราขณะกินเลี้ยงโต๊ะจีน
นี่ในวัดนะ ที่เขามีวงดนตรีเห็นไหม ที่สาวเต้นอยู่อะ
เขาบอกว่าตอนเช้าเลี้ยงโต๊ะจีนโดนเตือนไปก่อนแล้วรอบหนึ่ง
ทีนี้พอถึงบ่ายต้องแห่รอบโบสถ์ถูกเตือนรอบที่สอง
ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุโมโหแล้วไปก่อเหตุที่โรงเรียน
ยืนยันว่าญาติญาติไม่ทราบเพราะทุกคนก็แยกย้ายกันไป
ญาติยาดของพระก็แยกกันเข้าโบสถ์มารู้ทีหลัง ก็อ้าวเกิดเรื่องขึ้นซะแล้ว
ไม่อยากให้เหมารวมเพราะวัยรุ่นที่เข้าไปในโรงเรียนเนี่ย
กว่าคนจากการสอบถามมีส่วนหนึ่งที่เข้าไปห้ามปราม
ขอให้สังคมแยกแยะด้วยอย่างเรื่องการใช้เสียง
ทางฝั่งผู้จัดงานบวชก็พยายามลดเสียงแล้วแต่ทีนี้จะมาให้เลิกเลยเนี่ย
มันไม่ได้ ทางฝั่งนี้เขาติดใจว่าทำไมไม่แจ้งตั้งแต่แรก
ไม่อย่างนั้นจะได้ไม่จ้างดนตรีมาเล่น
จากต่างจังหวัดเขาก็เห็นเราจัดเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาดีใจ ลูกหลานเขาบวชเพื่อนลูกเขาบวชอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจกัน
แต่ถามว่าไปเยอะเราก็พูดตรงไปเยอะ
ไม่ใช่ว่าเขาไปยี่สิบคนเขาจะไปรุมทำร้ายหมดยี่สิบคนใช่ไหม
บางคนเขาไม่ได้กินเหล้าเขาไปห้าม

แล้วขณะที่แห่แห่นาคเข้ามาเพื่อที่จะรอบโบสถ์นะครับ

ถามว่าก่อนที่ว่าเราจะไปจัดงานทำไมไม่แจ้งเลยว่า

ไม่ให้เอาดนตรีมาไม่ให้อะไรสักอย่างหนึ่ง

เขาจัดมาให้หมดเราก็ต้องเคลียร์เงินตรงนั้นหมดใช่ไหม

แต่เขาไม่แจ้งให้เราให้เป็นจิตจาลักษณะ
ใช่ป่ะเด็กมันก็เหมือนกับว่า
มันสนุกแล้วก็อยากวนให้สนุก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

จะแห่จะอะไรก็เข้าไปได้หมด อ่า อืม
งั้นถามแฟนรายการเราที่อยู่ต่างจังหวัดเลยก็แล้วกัน
ตกลงใช่ไหมต่างจังหวัดจะดีใจ
จะรู้สึกแบบโอ้โหต้องมีเครื่องเสียงต้องมีดนตรี
ที่ญาติของฝั่งพระใหม่เขาบอกใช่ไหมในงานบวช
มันจะต้องสนุกขนาดไหนกันเชียวเหรอ

ทีนี้จากฟังญาติของทางกลุ่มผู้ต้องหาทางนี้

หนึ่งก็คือทีนี้ถ้าจะเอากันแบบสุดจริงนะ
เพราะเขาอ้างว่าทำไมไม่แจ้งตั้งแต่แรก

น้อยห่มน้อยดื่มเหล้ากันเนี่ย

หรือแจ้งแล้ววัดอนุญาตเหรอ

ว่าวัดอนุญาตใช่ไหมว่ามีงานแบบนี้ในวัดได้ ค่ะ
สอง ถ้าเอาตามกฎหมายเป๊ะเลยนะเรามีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องขยายเสียงนะ
พรบสาธารณสุขทั้งเรื่องของพรบการควบคุมการใช้เสียงและเครื่องขยายเสียง
คือเนื้อหามันเยอะแต่หลักการก็คือ ถ้าในส่วนของคุณจะจัดคอนเสิร์ตจะจัดมหรสพ
คุณต้องแจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีคุณยกเครื่องเสียงแบกเครื่องเสียงขนาดไหนอะไรยังไงได้
ไปเปิดที่ไหนก็ได้ไม่ได้นะนี่มีความผิดตามกฎหมายอาญานะ
เขาก็อ้างว่างานบวชมันต้องสนุกแบบนี้ต่างจังหวัดเขาก็ทำกันแบบนี้ไง
คนต่างจังหวัดเอาตอบหน่อยใช่ไหมต้องแบบนี้ถึงจะสนุกใช่ไหมงานบวชเนี่ย
ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากเรื่องนี้นะคะก็ต้องเห็นใจน้องที่เขาสอบอะค่ะ
ที่เขาสอบแกดแพทย์แล้วก็เจอแก๊งนี้มันไปก่อกวนนะคะครับ
น้องเขาตกใจขวัญเสียโอ้โหคุณกว่าจะมาสอบท่องหนังสือแทบตาย
ใช่เนี่ยแล้วก็มาโดนเนี่ยโดนก่อกวนแบบนี้ต้องสอบใหม่นะ
ทีแรกนึกว่าจะได้สอบวันไหนนะแล้วเมื่อวานนี้ความจริงต้องเป็นวันเลือกตั้งเดิมใช่ไหม
เขามาสอบเมื่อวานเหมือนเดิมไง เนี่ยดูสิ ก็เลยต้องจัดสอบนัดพิเศษนะคะ ครับ
นอกจากคดีทางอาญานะคะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ไปก่อกวนเขาเนี่ยนะคะ
อาจจะโดนฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะ
เพราะสทศเขาต้องจัดการสอบใหม่มันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ไหนจะเรื่องของการพิมพ์เอกสารการสอบไหนจะเรื่องของสถานที่เรื่องของครูคุมสอบ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริดาบุรชาติผู้มนุยการสถาบัน
ทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศบอกว่า
จากเหตุการณ์นี้สทศประชุมกันแล้วประชุมด่วนเลย
มีมติตรงกันเรื่องของการเยียวยาน้องนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
นักเรียนที่ได้รับผลกระทบ สองร้อยสี่สิบแปด คน ลงทะเบียนแจ้งความจำนงว่า
ต้องการจะสอบใหม่ไหมถ้าอยากสอบใหม่แจ้งมาเลย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ให้แจ้งไปได้เลยนะคะ
ถ้านักเรียนคนไหนบอกไม่เป็นไรไม่สอบใหม่สอบเสร็จเรียบร้อย
ก่อนที่ไอ้แก๊งนี้มันจะไปปวดเนี่ยก็ไม่เป็นไรยึดคะแนนการสอบที่ผ่านมา อืม
การจัดสอบพิเศษครั้งใหม่นี้จะมีขึ้น ห้า มีนาคม สองพันห้า
จะยังคงใช้สนามสอบเดิมค่ะ โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ก็คือที่นี่แหละ
ต้องใช้ที่นี่เหมือนเดิมโรงเรียนจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น
รอปภทั้งตำรวจข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบใหม่ทั้งหมดนะคะ
ยืนยันว่าการสอบยุติธรรมกับน้องนักเรียนทุกคนแน่นอนค่ะ
มติบอร์ดนะคะเราก็จะมีการก็คือหนึ่งเราจะเยียวยา
มีการจัดสอบ เหตุสุดวิสัยนะคะ รอบพิเศษก็คือในวันที่ห้ามีนาคม
นะคะให้กับเด็กจำนวนสองร้อยสี่สิบแปดคนนะคะ
ตัวที่สองก็คือเราจะให้เด็กยืนยันนะคะการเข้าสอบ
ซึ่งในการยืนยันนี้เราจะให้เด็กเลือกนะคะว่า ในการเข้าสอบครั้งนี้เด็กจะสอบ ใหม่
แต่ถ้าเด็กเลือกที่จะสอบใหม่เขาก็ต้องใช้คะแนนตัวใหม่นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลนะคะ
ในส่วนนี้สทศก็ จะดูแลนะคะดูแลแต่ภายใต้ ระเบียบข้อบังคับที่สทศกำหนด
ซึ่งตรงนี้เราก็มี แนวทางที่เราจะดำเนินการต่อไป
คือขณะนี้นะคะเราก็ให้ทางกฎหมายของเรานะคะรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะว่า มันจะมีค่าเสียหายตรงไหนบ้างเท่าไหร่บ้าง
ตรงนี้อยู่ในระหว่างของการรวบรวมข้อมูล
ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะต้องเสนอในส่วนของกฎหมายอนุกฎหมายของเราต่อไปเพื่อพิจารณาค่ะ

เตรียมตัวสอบกันมาเป็นปีปีก็ต้องมาเจอไอ้แก๊งป่วนแก๊งเมากลุ่มเนี้ย
เข้าไปอลวาดทำร้ายร่างกายน้องเขาด้วยต้องมาสอบใหม่กันอีก
สทศบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องแพ่งนะคะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เดี๋ยวจะโดน
โดนเรียกค่าเสียหายตอนนี้ให้ทางฝ่ายกฎหมายประเมินค่าเสียหายค่ะ
เขาต้องสอบใหม่เตรียมข้อสอบใหม่ทำข้อสอบใหม่
คณะกรรมการคุมสอบรายละเอียดต่างเหล่านี้อยู่ระหว่างการหารือกัน
สทศยังไม่ได้สรุปรายละเอียดมากนักนะคะเรื่องของการเรียกค่าเสียหายแต่เรียกแน่
แต่อยากจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการเตรียมสอบครั้งใหม่ก่อน
เอาสอบใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเป็นห่วงน้องนักเรียนไงเอาเรื่องนี้ให้ดีที่สุดก่อน
แต่ว่า ยี่สิบสี่ คนนี้ก็ไม่ต้องกังวลหรอก

คือโดนแน่แต่ว่าคุณก็หารกันไงใช่ไหมจะสมมุติถ้าเรียกมาสักแสนหรือว่าล้านหนึ่งคุณก็หารยี่สิบสี่ไปก็ช่วยกันไป
แต่ก็อยากจะให้มันเข็ดกันไง
ก็นี่มีบางคนเขาบอกว่าเอาให้เข็ดก็ลงโทษแบบนี้ดีไหมคุณเขมมาสอนมีชาวเน็ตเขาบอกนะ
ก็ไอ้พวกนี้ก็จับติดคุกให้หมด แต่ไม่ต้องไปลงโทษติดคุกกี่ปีกี่เดือนข้อหาอะไรหรอก
ให้มันติดจนกว่ามันจะสอบแกดแพทย์ ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้
งั้นก็ติดตลอดอะอย่างนั้นอะ
ก็ส่งไปให้ทหารฝึกก็มีไงข้อเสนอไปเข้า
ค่ายทหารก็มี ทีนี้ทางสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยก็ออกแถลงการมาเลยนะคะ
ประนามการกระทำของกลุ่มกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ไม่อยากจะบอกใช้วัยรุ่นนะเนอะ
บางคนก็อายุเยอะกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้นะคะ
สมาคมเห็นว่าพฤติการของกลุ่มนี้เป็นการกระทำที่อุกอาจเป็นภัยสังคม
เกรงกลัวกฎหมายไม่อาจให้อภัยได้
ประนามการกระทำของกลุ่มบุคคลดังกล่าวเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้อย่างเฉียบขาด

อยากจะให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ประสานดูแลผู้เสียหายทั้งหมดทั้งเรื่องของคดีอาญา
ทั้งเรื่องของเรียกค่าชดใช้ค่าเสียหายกรณีได้รับบาดเจ็บ
กรณีถูกอนาจารย์ด้วยอยากจะให้เรียกค่าเสียหายในอัตราสูงสุด
ถ้าผู้เสียหายอยากจะให้สมาคมดูแลช่วยเหลือทางคดีสมาคมบอกว่าพร้อม
มีคณะทำงานด้านกฎหมายพร้อมให้ความช่วยเหลือดูแลอยู่นะคะ
ก็เรื่องของคดีอาณาจารย์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้มี น้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปเมื่อวานตอนเกิดเหตุ
น้องยืนยันว่าถูกหนึ่งในกลุ่มของผู้ที่บุกเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยจับไป
ขึงกับกำแพงนี่นะฮะแล้วก็หอมแก้ม จับหน้าอก พูดว่า เป็นเมียพี่ไหม
เรื่องจะได้จบจำชื่อพี่ไว้นะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ถ้าเป็นเมียพี่นะจบเลยเรื่องเนี่ยอย่างนี้
ทางตำรวจสนบางขุนเทียนก็บอกว่าประเด็นเรื่องนี้ค่ะ
มีผู้เสียหายหลายรายนะคะเรื่องของการไปอนาจารย์ไปลวนลามเด็กนักเรียนนะคะ
แต่ก็ยังมีบางรายที่ยังไม่พร้อมให้ปากคำกับตำรวจ
แต่ตอนนี้มีทยอยเข้ามาเรื่อยสำนวนคดียังไม่เสร็จ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าใบแจ้งความใบลงบันทึกประจำวัน
ตำรวจทำหายเนี่ยที่ในวันอยู่บำรุงออกมาบอกอะไรแบบนี้
ทางตำรวจทางผู้กำกับสนบางขุนเทียนบอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ไม่ได้หายตามที่เป็นข่าวน่าจะเป็นความเข้าใจผิด
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมสำนวนคดีอยู่มันยังไม่เสร็จ
ครับอืมอ่าก็คดีอาณาจารย์เดี๋ยวก็รอดูนะครับ
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวแยกสอบผู้ต้องหาหลายคน
และจะแจ้งเพิ่มกับใครได้บ้าง ค่ะ เรื่องที่จะส่งผู้ก่อเหตุในคดีนี้
อบรมในค่ายทหารได้หรือไม่
เผื่อจะเป็นคนดีขึ้นให้ทหารจัดการดีกว่านะครับ
ล่าสุดนะครับพลโทคงชีพนันตรวานิส โฆษกระทรวงกลาโหมนะครับ
บอกว่าในส่วนของกองทัพนะครับก็ได้ส่งสารวัตรทหาร
ว่าสอหอไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์แล้วนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ถูกกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้าไปทำลายทรัพย์สินทำร้ายร่างกายครูและนักเรียน
ส่วนการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการลงโทษ จะส่งเข้าค่ายทหารไปอบรมฝึกวินัยปรับพฤติกรรมได้ไหม
หรือว่าดีไหม พลโทคงชีพโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่า ก็มีความเป็นไปได้นะ
แต่ว่ามันก็ต้องไปดูด้วยว่าคนที่จะส่งเข้ามาอบรมเนี่ยเป็นใคร
อย่างเป็นใครทำข้อหาอะไรหน่วยงานไหนส่งมา อย่างคดียาเสพติดเนี่ยทางราชธรรมเขาก็จะประสานให้ทหารช่วยอบรมบำบัด
เพราะถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วยคดีทำร้ายร่างกายก็ต้องไปดูว่าผู้ก่อเหตุเป็นเด็กหรือว่าเยาวชนหรือเปล่า
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาก็จะประสานมา
แต่ถ้ามันเกินเด็กเกินเยาวชนไปแล้วก็เข้าคุกไป
ทหารบอกว่าคือเป็นเรื่องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องประสานไปให้ทหารช่วย
ไม่ใช่อยู่ดีทหารจะไปอะมามาเข้าค่ายทหารอะไรแบบนี้ไงมันไม่ได้
ผมขอให้ผู้รักษากฎหมายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เร่งรัดจัดการกับกลุ่มผู้กระทำความผิด
อย่างจริงจังและเร่งด่วน มีแฮชแท็กด้วยนะแฮช แท็กโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ อะนี่คือความคืบหน้าของเรื่องนี้ ในวันนี้ อืม ค่ะ อืม ค่ะ